ไปดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยนะคะที่จังหวัดตากหนุ่มห้าสิบสามปีบอกว่า
มีเมียเด็กต้องหมั่นตรวจเช็คเสมอนะคะ
ทีนี้ตรวจเช็คยังไงไปแอบไปส่องดูทั้งเฟซบุ๊คทั้งไลน์ของเมียเมียเด็กอายุ

ไม่ใช่ค่ะปรากฏว่าไปเห็นว่าลักษณะเอ๊ะเหมือนภรรยาเนี่ย
ปันใจไปให้ชายอื่นทะเลาะกันค่ะ
จริงแล้วก็ด้วยฤทธิ์เหล้าเพราะก่อนหน้านี้เขานั่งกินเหล้ากัน
ทะเลาะกันฝ่ายหญิงอายุยี่สิบเก้าเมียเด็กอะค่ะ
ใช้มีดจ้วงแทงผัววัยห้าสิบสามปีจนได้รับบาดเจ็บ
เรื่องก็เลยต้องถึงตำรวจแบบนี้นะคะตำรวจไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุ
ห้องเช่าไม่มีเลขที่ในเขตเทศบาลวังเจ้าอำเภอวังเจ้า
จังหวัดตากนะคะคนที่บาดเจ็บเนี่ยฝ่ายผัว
ชื่อว่านายบอยนามสมมุติอายุห้าสิบสามปี

เจ้าหน้าที่ก็ต้องเร่งปฐมพยาบาลแบบนี้ค่ะ
นำตัวส่งโรงพยาบาลวังเจ้าในเวลาต่อมาด้วยนะคะ
ส่วนตัวผู้ก่อเหตุเมียอายุยี่สิบเก้าปีค่ะ
รอมอบตัวกับตำรวจในจุดเกิดเหตุ

ตัวเธอเองอยู่กับสามีอยู่กินกันมาแบบนี้
ปีแล้วที่ผ่านมาก่อนเกิดเหตุ
หลังเลิกงานเธอกับสามีค่ะ
ไปนั่งดื่มสังสรรค์กับลูกน้องที่บริเวณหน้าห้อง
เมาได้ที่นี่ไงนี่น่าจะเป็นสาเหตุเชิงลึกหรือเปล่า
เมาได้ที่สามีลักษณะพูดตัดเพาะน้อยใจ

กล่าวหาว่าเธอแอบคุยกับผู้ชายคนอื่น
ผ่านทางเฟซบุ๊กผ่านทางไลน์

โดนว่าโดนด่าโดนบ่นด้วยความรำคาญ

เข้าไปในห้องพักเพื่อที่จะไปอาบน้ำนอน
แต่ฝั่งตัวผัวค่ะยังไม่จบ

หาเรื่องไม่ยอมหยุดจนกระทั่งมีปากเสียงกัน
จังหวะที่สามีเดินหันหลังเท่านั้นแหละค่ะ

ก็เลยคว้ามีดปอกผลไม้ยาวห้านิ้วแทงเข้าไปที่หลังสามีหนึ่งแผลแบบนี้
ทีนี้เนี่ยหลังเกิดเหตุตำรวจสพวังเจ้านะคะเชิญนางสาวเอคนนี้ไปเที่ยวโรงพัก
แต่ว่าเบื้องต้นยังไม่ได้มีการแจ้งข้อกล่าวหาใดๆนะคะเดี๋ยวต้องรอให้คนเจ็บเนี่ยอาการดีขึ้นก่อน
แล้วก็ต่อมาคนเจ็บหายเร็วมากค่ะออกจากโรงพยาบาลนะคะแต่ยังคงเจ็บอยู่นะคะ
เปิดเผยกับทีมข่าวบอกว่าถูกแทงที่หลัง
แต่เคราะห์ดีนะที่ไม่โดนอวัยวะสำคัญ
ตอนนี้กลับบ้านแล้วปรับความเข้าใจ
นี่นี่ปรับความเข้าใจพูดคุยกับภรรยาเรียบร้อย

แต่ด้วยคืออาการโมโหไง

อ่าก็ขอโทษขอโพยกันไปนะคะยังรักกันเหมือนเดิมค่ะ

เขาก็เดินออกมาจากห้องนุ่งผ้าขนหนูผืนเดียว

แล้วเมียก็ตามไปไปเถียงกันนิดหน่อยเมียก็แทง
แทงที่นู่นนะครับผมไม่ได้แทงที่นี่นะ
อาการก็ดีขึ้นละ
ดีขึ้นแล้วครับครับแล้วเป็นไงกับแฟนตอนนี้

ดีแล้วเนาะดีแล้วดีแล้วแล้วเราเคลียร์ปัญหาคาใจกันแล้วเนาะเรียบร้อย

ก็เข้าใจกันดีแต่ว่าตำรวจบอกว่า
สิ่งที่มันเกิดขึ้นนะเรานำเสนอข่าวด้วยนะ
ขอให้เป็นอุทาหรณ์สำหรับคู่สามีภรรยา
มีอะไรค่อยพูดค่อยจากันอย่าใช้อารมณ์ในการตัดสิน

สติมาปัญญาเกิดสติเตลิศจะเกิดปัญหาแบบนี้นะคะ